เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตราย ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

เป็นไรเหนื่อย แค่เดินก็เหนื่อยแล้วเนาะอายุ เดินมานะพี่

จริงเราจะได้ไม่แก่เนอะวันนี้แค่เอาชนะความแก่ก็เหนื่อยแล้วหนุ่ม

โอ้ตาย เมื่อวานนี้มือหักเงี้ย

แล้วก็ไปชกมวย ถ้าอย่างนั้นมันไม่มีแรงที่ไปสู้กับนางไง

วันนี้วันที่สิบธันวาคม
แน่นอนครับว่าอย่างที่รู้กันมาว่า

ใกล้พื้นที่ชุมนุมสิบธันวาคมวันนี้พลตำรวจตรีจิรสันนะฮะแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนคร
ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับประชาชนเนี่ย
ผู้ใช้รถใช้ถนนนะฮะรับทราบ

ถนน ถนนถูกต้องแล้วนะหลังจากถนนอย่างนี้นะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ ถนนถนนถนน
ฉันถามครั้งเดียวพอแล้วหลังจากที่มีประกาศนัดรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุม

แน่นอนครับเพื่ออำนวยความสะดวก

ตอนนี้ก็เราก็ถือเป็นวันหยุดยาวใช่ไหม เราจะหยุด ใช่
ยาวกันไปถึงวันอาทิตย์ใช่ไหม นะครับจึงขอแจ้งข้อมูลข่าวสารด้านการจราจรประกอบกับแผนการเดินทางอย่างนี้นะฮะโดยขอให้หลีกเลี่ยง
จนกว่าจะเสร็จการชุมนุมหนึ่งถนนลูกหลวง แต่พอแล้วหนุ่มถนนนะฮะลูกหลวงแยกเทเวศถึงแยกหนุ่มจะต้องปล่อยเพราะกูพูดไม่ได้แล้ว ถนน
ถนนนครราชศรีมาแยกประชากะเสม
ถึงแยกวังแดงนะครับราชดำเนินนอกแยกมักขวานรังสรรค์ถึงแยกมิสักวันนะฮะ
พิศนุโลกถนนพิศนุโลกนี่แหละแยกมิสักวันถึงแยกพาณิชยาการ
แล้วก็ถนนพระนครปฐมตลอดสายเลย
เราจะดูว่าทั้งหมดเนี่ยคือจะเกิดการชุมนุมเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ได้เตรียมกำลังตำรวจคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนนนะฮะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับ
ผลกระทบที่น้อยที่สุด ขณะ เดียวกันผู้สื่อข่าวเขารายงานวันนี้เขา มีการชุมนุมกันตั้งแต่ เช้าเนี่ย กลุ่มกำลังจะอ่านนะ คะหนุ่มเนื่องจากข้อมูลมันเยอะแล้วมันหลายหน้าอย่า อืม ค่ะ ครับ เขารายงานว่าไงครับ อ๋อ
เพิ่งรีบตายไปไหนก็อยู่ฟังไปก่อนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมหนุ่ม ก็ไม่ได้

ค่อยฟังทีละสเต็ปฉันจะเล่าเป็นเรื่องเรื่องเรื่อง

คือเขาบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาจัดกิจกรรม
วันนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญ นะครับเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลหลายจุด โดยจุดประสงค์ ถูก
คือวันนี้ที่เด็กเขาเรียกร้องกันหรือกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องกันคือ
ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับวันนี้เขาทำกันที่ไหนอนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาแยกคอกวัวนะครับ
แล้วก็มีการอ่านคำแถลงการของนายพระฤทธิ์หรือแพนกวินนะแพนกวินแล้วก็รุ้งปนัสยา
รวมถึงคนอื่นก็จะมีการอ่านแถลงข่าวกันเกี่ยวกับยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยนะฮะ
ในขณะที่ส่วนที่สองคือส่วนจุดที่สองเนี่ยตัวแทนกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยเนี่ย
แล้วก็ นานาชาติเนี่ยเพื่อกดดันต่อรัฐบาลไทยเขายกเลิกอะไรกันเพื่อจะยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ล่าสุดครับวันนี้ร้อยตำรวจเอกเกริกเกียรติคงดีเนี่ยรับแจ้งเหตุได้ยินเสียงระเบิดอันนี้แหละคือจุดที่เขา พูดกันเยอะพอสมควรว่ามีเสียงระเบิดที่อนุสรณ์สถาน อืม
สี่ตุลาจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก่อนไปตรวจสอบพร้อมฝ่ายสืบสวนนะฮะ
หน่วยเก็บกู้ระเบิด อี โอ ดี แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ภายในรั้วบริเวณขั้นบันไดก็เมื่อเขาไปตรวจปุ๊บเนี่ย
ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ พบเป็นรอยหินแกรนิตเนี่ยแตก
เศษหินเนี่ยกระจายเกลือดเลยนะฮะก็มีคราบเขม่าเกาะใบบัวในกระถางเนี่ย
ยังพบเศษท่อ พี วี ซี สีฟ้าตะปูขนาดยาวเนี่ยหนึ่งนิ้วครึ่ง
นะครับกระจายไปทั่วเลย ทางด้านพันตำรวจเอกวรศักดิ์เขาคือใครกันชัย

เธออ่านข่าวทุกวันไม่ได้บอกฉันนะฮะคุณพันตำรวจเอกวรศักดิ์เนี่ยกล่าวว่า คุณ คุณพันตำรวจเอกว่ะ ไม่เป็นไรเราก็

กล้องวงจรปิดใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
ทราบว่า มีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชาย

หมายเลขทะเบียนมาจอดริมถนนเลยนะฮะ
ราชดำเนินกลางจะย้ำทำไม
นะฮะก็คือมาจอดตรงริมถนนนะฮะราชดำเนินกลางฝั่งขาออกเนี่ย
แล้วก็คนซ้อนท้ายเนี่ยลงไปจุดประทัด เออนั่นไง
ลงไปจุดประทัดยัดแล้วก็คว่างเข้าไปที่รั้วอนุสรสถานสิบสี่ตุลา
แล้วก็วิ่งมาขึ้นซ้อนท้ายรถเนี่ยก็เอาง่ายไม่ใช่ระเบิดน้อง
เป็นประทัดยักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ประทัดยักษ์ ที่จอดรอหลบหนีอยู่เนี่ย
เรื่องต้นเนี่ยเป็นระเบิดชนิดแสวงเครื่องนะครับมีการใช้ใส่สะเก็ดที่เป็นเศษตะปู
นั่นแหละครับ นะฮะว่ากันไป ครับ สร้างความวุ่นวายกันนะเนาะ
วันนี้เขามีการแจกเป็นลอตเตอรี่ใช่ไหมรู้สึกว่าวันนี้จะมีการแบบว่า
แจกเป็นลอตเตอรี่เป็นแบบว่าเอ่ออืมเป็นลอตเตอรี่อะไรกัน
เดี๋ยวกำลังหาข่าวอยู่ นะฮะ เนี่ยสิบธันวา นี่นี่นี่เอามาแล้ว
นะฮะ นี่ก็เป็นแจกลอตเตอรี่ก็บอกเป็นที่ระลึกของการที่วันนี้ไปชุมนุมกัน
ศูนย์ห้าห้าเจ็ดเหรอ ศูนย์ห้าห้าเจ็ด กินแล้วแบ่งราษฎร
ไปขึ้นรางวัลให้ใครอะเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเลยประเทศมีประชาธิปไตยเลย
ขึ้นรางวัลยังไงดีนะ แล้วก็มันก็จะมีอีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับกาด
รั้วรวดหนามที่แยกเทเวศจำได้ไหมตรงนั้นนะครับ
โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปวางแนวกั้นในพื้นที่กระทั่ง
มีการผลักดันกันเกิดขึ้นเนื่องจากก่อนหน้านี้โตโต้อ้างว่า
มีการแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วว่าจะขอเปิดทาง๑เมตร
เขาว่าจะขอเปิดทางหนึ่งเมตรแต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่
ก็ไม่ให้เข้าไปเปิดทางนะครับซึ่งหลังจากที่มีการผลักดันกัน
จนทำให้ร้านค้าในบริเวณนางเก่าเนี่ยต้องทยอยปิดร้าน
คือมันสร้างความเดือดร้อนนั่นแหละเอาง่ายโตโต้ปียรัฐจึงประกาศว่า
จะไม่มีการลื้อลวดลวดหนามในจุดนี้แล้วแล้วก็จะถอยออกจากพื้นที่ที่
เอ่อไปเป็นกลุ่มนะครับเนื่องจากเกรงว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
จะเข้าจับกลุ่มพร้อมขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถลื้อลวดหนามในจุดนี้ได้
ต่อมานะฮะกลุ่มกาดวีโว่เนี่ยได้เริ่มถอนกำลังออกจากพื้นที่
โดยถอยไปยังตรอกบริเวณดังกล่าวแล้วก็กระจายตัวกันออกไปนอกพื้นที่นะฮะ
มีการประกาศจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะเริ่มมีการเปิดการจราจรปกติแล้วตอนนี้นะครับ ใช่
จริงตอนนี้น่าจะเปิดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สิบหกนาฬิกาแล้วเนาะถอนกำลังกันไปหมดแล้ว
เอาละฮะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุแค่ยี่สิบปีเองคุณผู้ชมครับ
ไปชิงทองนะฮะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไร

พลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์นะครับท่านเป็นผู้บังคับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมินะครับ
ท่านได้มีการสั่งการนะฮะให้ชุดจับกลุ่มเรื่องประกอบไปด้วย
ไปเกิดขึ้นที่ร้านทองทิพย์สุวรรณ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาครับ

หรือว่าตุ๊กผาเพ็ง

เรื่องต้นก็ให้การรับสารภาพว่าตนเองนั้นตกงาน
และแฟนสาวที่เรียนอยู่ชั้นมปลายเนี่ยท้อง
คิดจะหาเงินเพื่อเอาไปให้แฟนนั้นทำแท้ง
ซึ่งแน่นอนครับพอขายมาได้แล้ว
ก็เอาเงินเนี่ยโอนให้แฟนนะหนึ่งหมื่นบาท
และตัวเองเนี่ยครับก็เอาเงินจำนวนประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไปใช้
แล้วก็ซื้อยาเสพติดเนี่ยผู้ก่อเหตุไปแล้วจ้ะเห็นไหมจ้
ดูสิ นี่ ไปกันอย่างนี้เลยง่ายเลย
นี่วิ่งไปอย่างนี้นะฮะยกยักยกยักไปนั่นเห็นไหม

ไม่ได้ดูรีบนะนั่นน่ะนั่นวิ่งตามออกมา
วิ่งตามมาไม่ทันแล้วไปแล้วเนี่ยนะครับ

ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีฉลองครับได้คุมตัวผู้ต้องหานั้นมาทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพแล้วก็จะส่งตัวนะครับ
ให้กับทางพันตรวจเอกวัฒนาชัยจันทาทุม
ท่านเป็นผู้กำกับอยู่ที่สพเมืองชายภูมินะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีในข้อหาวิ่งราวทรัพย์
แล้วก็ให้ส่งสารนะฮะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อ่านี่ก็คือตอนทำแผน อืม อืม ฟังเสียง
ไปฟังเสียงสักนิดนึงไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่มีเงินทำแท้งครับ ทำแท้งครับ ทำอะไรนะ
ไม่มีเงินทำแท้ง แล้ว แล้วคิดยังไง ครับผม แบบยืมใครก็ไม่ได้ครับ
ที่ทำงานก็ไม่ค่อยได้ทำงานครับก็เลย ทำเลยครับ
จะเอาเงินไปทำแท้ง แฟนเราท้อง แฟนอยู่บ้านเดียวกันไหม ครับผม ครับ อยู่บ้านเดียวกันครับ
ในตอนนั้นเราคิดว่าจะเอาเงินไปทำแท้งโดยที่การมาขโมยทอง ครับผม
อย่างเดียวเลย ครับ ไม่ได้เอาไปอย่างอื่น
ครับ อืม เนี่ยแหละฮะ ก็ถูกจับเรียบร้อย
ถูก อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็สำหรับโควิดสิบเก้านะคะ
ก็มีกรณีที่พบบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิดห้ารายด้วยกัน
แล้วก็มีรายงานติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายวันนี้นะคะก็เป็นหกราย
โดยพบว่าบุคลากรทางการแพทย์ดังกล่าวคณะทำงานในโรงพยาบาลเอกชน
ซึ่งก็มีการเข้าไปสอบสวนประวัติแล้วก็ค้นหากลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
นายแพทย์เกลิกอัศวะเมธาก็ได้โพสต์ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวนะคะ
ขอใช้พื้นที่ตรงนี้เรียนทุกท่านให้ทราบ
มีกลุ่มพนักงานพยาบาลเนี่ยของเราที่ไปปฏิบัติงานเป็นด่านหน้าที่โรงแรม

ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกท่านได้ถูกกักตัวแล้วก็ได้รับการดูแลตามมาตรฐานเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็มีการกักตัวบุคลากรทุกท่าน
ที่มีความเสี่ยงสัมผัสกับผู้ติดเชื้อไว้อย่างเคร่งครัด
กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงค่ะเพื่อความมั่นใจว่าจะไม่เกิดการติดเชื้ออย่างแน่นอน
และสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนะคะ
เพื่อช่วยกันสืบค้นแล้วก็หาสาเหตุ
รวมถึงควบคุมการระบาดในโรงพยาบาลแล้วก็ในชุมชนอย่างเต็มที่เลย
กว่าแปดร้อยคนซึ่งก็ได้ผลออกมาเป็นลบทั้งหมด
ดังนั้นจึงอยากจะเรียนย้ำให้ทุกท่านมั่นใจค่ะว่า
การติดเชื้อในพนักงานที่เกิดขึ้นได้ถูกประเมินและควบคุมเป็นอย่างดีแล้ว
บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลไม่ใช่บุคลากรที่มีความเสี่ยง
ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานหลังจากมีคนไทยในประเทศเมียนมาค่ะ
ลงทะเบียนขอกลับเข้าไทยนะผ่านพรมแดนแม่สายอีกหนึ่งร้อยสามคน
แต่บางคนพบว่าเขาไม่ยอมมารายงานตัวตามที่แจ้งความจำนงเอาไว้
บางส่วนติดขัดเรื่องของเอกสารแล้วบางส่วนที่ไม่แสดงตนขอกลับประเทศก็เพราะว่า
เป็นคนไทยที่แอบลักลอบเข้าไปทำงาน
คือเข้าไปที่ท่าขี้เหล็กนี่แหละค่ะกว่าพันคนเลยทีเดียว
เป็นพันนะคะทั้งนี้เขาคาดการณ์ไว้ตอนนี้เลย
เหลืออีกประมาณสี่ร้อยคนที่ยังตกค้างอยู่ที่นั่น
ซึ่งทางการท้องถิ่นเมียนมาก็มีการแจ้งบอกว่า
หากใครที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่แล้ว

เพื่อขอกลับประเทศถือว่าเป็นบุคคลผิดกฎหมาย
ซึ่งก็จะมีการจับกลุ่มดำเนินคดี
ตามกฎหมายของทางเมียนมาต่อไปด้วย
แต่หากแจ้งขอกลับผ่านช่องทางที่ภาครัฐเปิดให้

ถึงจะลักลอบเข้าไปวันนี้จะกลับประเทศมา

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ตกใจเป็นผีเลยล่ะ ตกใจ ผมตก
เขียนเขียนคุณพูดมา มันไม่ต้องตกใจเยอะหนุ่มตกใจเยอะเธอมันดัดจริตนึกออกป่ะมันคือแบบมันดัดจริตดัดจริต เมื่อกี้อะกำลังนั่งฟังคุณเพลินล่าสุดนะครับผมก็อะไรล่าตกใจคือทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ยพร้อมด้วยนายแพทย์ทศเทพนะครับบุญทองเนี่ย

เขาแถลงสถานการณ์โควิดในจังหวัดเชียงรายว่า
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสามคนกับหนุ่มเอ้ย

เพราะว่าเมืองชายแดนเนี่ย

ตรงนี้คือสิ่งที่เขาทำกันได้
รู้สึกว่าโรงพยาบาลเขาจะสามารถรับได้ถึงหกสิบคนนะ

ผู้ติดเชื้อสามรายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบ

แล้วก็ทำงานอยู่ในสถานบันเทิงแหล่งเดียวกันทุกคน

เช่นเดียวกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ดังนั้นการมีตัวเลขในสถานที่นี้จึงเป็นเรื่องปกติ
แล้วพบว่าคนส่วนใหญ่เข้ามาก็ไม่ใช่คนเชียงรายฮะ

ซึ่งเอาจริงแล้วในเมียนมาร์
หลายคนถามว่าสถานการณ์เป็นยังไง

รายงานอัปเดตแบบเรียลไทม์สถานการณ์โควิดเนี่ย

เนี่ยเขาพบผู้ติดเชื้อเนี่ย

เพิ่มเป็น หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน

ถึงขนาดว่าเว็บไซต์อิรวดีเนี่ย
องซานซูจีเนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ย

เป็นเมืองที่พบการระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้ารุนแรงที่สุดในประเทศ
กลายเป็นย่างกุ้งเมืองหลวงของเขาอะพี่
มีการระบาดมากที่สุดในประเทศแล้วนะตอนนี้
โดยจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในเมียนมาร์เนี่ย

อยู่ในนครย่างกุ้งถึงเท่าไหร่รู้ไหมพี่หนุ่มตอนนี้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เพราะถ้าเธอรู้เธอจะต้องเป็นผู้รอบรู้ ถูกต้องนะครับแล้วก็ตอนนี้ ผู้ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ไม่รู้ครับ เป็นอันดับสามของอาเซียน
ในขณะเดียวกันเนี่ยองซานซูจีเขาได้ขอร้องให้
ย่างกุ้งเนี่ยเอาจริงเขายังชิลกันอยู่ คือเขายังชิลกันอยู่นะครับเขาบอกละเมิดฝ่าฝืนการมาตรการโควิดกันพอสมควรนะครับส่วนอีกหนึ่งเมืองใหญ่ถ้าสมมติเมื่อก่อนเห็นไหมการเออแอร์เอเชียหรืออะไรก็แล้วแต่จะบินอยู่สองเมืองย่างกุ้งมันดาเลก็ไปที่มันดาเลถ้าสมมติโอ้โหพลาดมากถ้ามันดาเลนี่ตอนนี้อากาศติดลบนะ
หนาวติดลบเลยเหรอคะ ถ้าสมมติขึ้นเขานี่ติดลบน้อง ที่มันทะเลเนี่ยถือว่าเป็นเขตที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากเป็นอันดับสองในเมียนมานะฮะ จนทำให้ทางการเนี่ยได้มีคำสั่งให้ประชาชนในเจ็ดเมืองของมันดาเลเนี่ยนะครับอยู่แต่บ้านคือไม่ให้ออกจากบ้านเลย แล้วก็คำสั่งเนี้ยมันจะไปสิ้นสุดจนถึงวันที่
ผู้หญิงที่เข้ามาแล้วตอนนี้เป็นโควิดแล้วรักษาตัวอยู่ในเมืองไทย
โดนฟ้องด้วย โดนแน่ๆเขาบอกเขาเอาแน่ อืม
แล้วคนที่กำลังจะข้ามกลับมาโดยที่ผิดกฎหมายแล้วจับได้ปุ๊บ
หรือมาไปแล้วเป็นโควิดนะไปรักษาโดนเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นคือต้องเข้ามาทีนี้ผมมีโอกาสคุยกับทางตม.

เขาก็ชี้แจงมาแล้วนะครับว่ามันมีสองแบบ

คือเขาบอกว่าแบบที่หนึ่งเนี่ยนะฮะคือข้ามไปฝั่งนู้นนะ
ข้ามไปแบบผิดกฎหมายแล้วก็ไม่กล้ากลับมา
ก็เลยต้องข้ามกลับมาแบบผิดกฎหมายด้วย

สองนะฮะก็คือข้ามไปอย่างถูกกฎหมาย
แต่พอจะกลับมาปุ๊บด่านมันปิด
ตอนนี้คือด่านเขาปิดเขาจะแบบว่าเหมือนต้องยื่นเรื่องไป

เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีไม่อยากรอ

สำหรับคนที่ข้ามไปแล้วผิดกฎหมาย
ข้ามกลับมาเนี่ยขอให้ข้ามแบบถูกกฎหมายเถอะ

เขาบอกว่าไม่เป็นไรโทษมันไม่ได้แรงมาก
แต่ถ้าคุณข้ามกลับมาแบบผิดกฎหมาย
แล้วเป็นโควิดกลับมาอันนี้หนักเลย
โดนโทษด้วย หนักเลยนอกเหนือจากโดนโทษอย่าง
แล้วโดนฟ้องด้วยเป็นอย่างที่สองด้วย

อยู่ฝั่งนู้น แล้วดูข่าวใส่ไข่อยู่ ค่ะ

คือเข้ามาแล้วก็แจ้งมาแล้วกักตัวสิบสี่วัน

อันนี้หนักเพราะว่าผู้ประกอบการทางเชียงรายเชียงใหม่

เดี๋ยวไปดูดิสิงห์บุรีพิจิตร ราชบุรี ราชบุรี

แม่ค้าแม่ขายกำลังจะขายของได้ขายไม่ได้
ใช่ซึ่งสิ้นปีสงสารชาวเชียงรายเชียงใหม่จริงนะ
ทางพม่าเองเขาก็บอกชัดเจนนะคะ

ไม่ไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ว่าคุณจะขอกลับประเทศ

ทั้งทางนู้นและทางนี้มันผิดหมดแหละถ้าเกิดหนีหมด
คืออย่าไปกลัวว่าข้ามไปแบบผิดกฎหมายแล้ว
กลัวจะกลับมาไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหากลับมาเถอะ

อย่างน้อยเนี่ยนะโทษมันไม่ได้หนักมากมาย
เท่ากับการที่คุณข้าม กลับมา หนี กลับมาแล้ว เอาโควิด กลับมาหนีกลับมาเส้นทางธรรมชาติจริง
คุกสองโดนฟ้องเสียเงินด้วย
เนี่ยเขาบอกว่าใครข้ามโดนเนี่ยโดนหมด

คือวันนี้ค่ะทางศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า

บอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่สิบแปดราย
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นเดินทางมาจากต่างประเทศสิบเจ็ดราย
แล้วก็ติดเชื้อในประเทศด้วยจากกรุงเทพ๑ราย
ซึ่งเอาง่ายขอเน้นอีกทีนึงว่าวันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่คนที่เข้าทางเชียงรายไม่ได้เป็นคนเชียงรายทั้งหมด
คือวันนี้คุณเข้ามาทางถ้าสมมุติเข้ามาถูกต้องเนี่ย
ก็เหมือนกับสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิของเราเนี่ย
เสร็จปุ๊บคุณก็โดนกักตัวเลยถูกต้องไหมฮะ
ชั้นใดฉันนั้นเขาเทียบเท่าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เข้ามาปุ๊บรับคนเข้ามาก็เข้าสู่กระบวนการสเตจคอรันทีน
ซึ่งคุณไม่ได้เสียเงินนอกจากคุณเป็นคนล่ำคนรวย

เขามีอยู่โรงแรมห้าดาวหกดาวแล้วมีอยู่
แต่ถ้าสมมุติมันมีแบบไม่เสียเงินก็นอนโรงแรมเหมือนกันนะ
เขาก็ดูแลดี เขาก็ดูแลดีก็คือนอนโรงแรมเหมือนกันแค่นั้นเอง
แต่วันนี้ที่ในโซเชียลหรือแบบในสังคมต่าง
เขาเริ่มถามมาว่าสรุปคนที่ไปเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย
แล้วกลับสมมุติจากกรุงเทพไปเที่ยวเชียงรายเชียงใหม่
กลับมาต้องกักตัวไหมไม่ต้องไม่ต้อง

เพราะมีบางที่บอกว่าบางบริษัทว่าใครไปเชียงรายเชียงใหม่มา
ไม่ไม่ไม่คือวันนี้ผมได้คุยหมดแล้วคือยืนยันว่าไม่ต้องนะฮะ
ไปเชียงใหม่เชียงรายกลับมาก็คือไม่ต้อง
หรือถ้าไปเนี่ยก็ไปได้นะเพียงแต่ว่าคุณก็ใส่หน้ากากอนามัยอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้เขามีสาธารณสุขเขาเตือนเลยนะฮะว่าอย่าแชร์ต่อข่าวปลอมปิดเมืองเชียงรายเชียงใหม่พะเยาซึ่งตอนนี้มันมีข่าวออกมาว่าปิดเมืองเชียงรายเชียงใหม่พะเยา
ซึ่งวันนี้เขายืนยันชัดเจนว่ายันยันไม่มีการล็อกดาวน์สามจังหวัดขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าตื่นตระหนก แสดงว่าไปได้กลับมา
เขาบอกว่าปิดเมืองเชียงรายเชียงใหม่พยาวก่อนปีใหม่เนี่ยไม่มี

ยังไม่มีการล็อกดาวน์นะครับหรือปิดเมืองที่ไหน
ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกไม่หลงเชื่อข้อความดังกล่าว
ให้รับฟังข้อมูลจากสารจากทางภาครัฐเท่านั้น
เพราะฉะนั้นยังไม่มีนะฮะที่จะบอกว่าปิดเมืองเชียงรายเชียงใหม่พยาวไม่มีนะวันนี้
เนาะอ้าวโอเคก็เดี๋ยวลองไปตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของ โควิด สิบเก้า อืม
คือจริงแล้วตอนนี้โควิดเนี่ยมันแตกมาเป็นแปดสายพันธุ์นะ
สายเมียนมาคือสายอีกสายหนึ่งถูกไหม อีกสายแล้ว ใช่เพียงแต่ว่าเอ่อมันเหมือนก็ก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นมนุษย์น่ะแต่ว่ามีเผ่าของมันมีเป็นเผ่าเผ่าเผ่าอะไรเงี้ย
ซึ่งคนละอย่างกับอู่ฮั่นที่เคยระบาดถูกไหมคะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เบาสุด
แต่หมูฮั่นเบา สุด เออ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เวลามันไปอยู่ในไหนอยู่ในร่างกายใครอะไรอย่างเงี้มันก็บางทีมันก็เปลี่ยนของมันไป
บอกมันอยู่ในโคโมโซมของใครอย่างเช่นของของแต่ละ
เราสังเกตโครโมโซนของแต่แต่ละประเทศมันก็ไม่เหมือนกันนะ
แล้วตอนนี้มันมันไปหาหมาหาแมวหาอะไรได้แล้วนะ
เออตอนนี้มันไปหาแมวแล้วก็มันก็มีการถ่ายทอดกันหมากับแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นแล้วนะวันนี้ผมเพิ่งคุยมาเอง

ใช่ใช่เพราะอย่าลืมว่าเราก็ได้มาจากสัตว์

ใช่ใช่เขาว่าอย่างนั้นที่คุยกับทางคุณหมอนะวันนี้ก็ได้มีโอกาส

ไม่มีไม่มีเขาประกาศออกมาแล้วว่าพรุ่งนี้จะเริ่มร้อนแล้วไม่ต้องตื่น

ไหนใครบอกว่าอากาศไม่หนาวพี่

ใช่อันนั้นเราเข้าใจแต่เขาบอกว่าพิศนุโลกอากาศยังหนาวนะจ๊ะ
อยู่ในสภาพอากาศหนาวถึงหนาวจัดกันด้วยล่ะทีเดียว

เช้านี้ที่บ้านใหม่ร่องกล้านะคะ
หมู่บ้านท่องเที่ยวทางธรรมชาติกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งองศาเซลเซียสเลยจ้ะพี่
หลังคารถยนต์ของชาวบ้านด้วย
นักท่องเที่ยวเองก็ขึ้นมาเที่ยวในช่วงวันหยุดชดเชยที่ผ่านมาเนี่ย
ช่วงนี้นะคะก็ขึ้นไปกันเต็มเลย
ทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่มีปรากฏการณ์เหมือยขาบ
เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบปีด้วยค่ะ

ซึ่งในช่วงนี้ก็มีเทศกาลชมดอกนางพญาเสือโครง

ที่ภูลมโลห่างจากบ้านใหม่ร่องเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตร
ก็ทำให้บ้านใหม่ร่องกล้าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาชม
แล้วก็พักผ่อนธรรมชาติกันอย่างต่อเนื่อง
ก็เป็นน้ำค้างไงน้ำค้างที่น้ำค้างที่แข็ง
คือภาษาเหนือใช่ไหมล่ะอืมวันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งอืม
สาวก็สุดทนเธอ เผยว่าคลิปเสียงข้างห้อง ทำไมครับ
ตกใจ นึกว่าถูกเชือด เฮ้ย เธอเล่นละครเก่งนะ ทำอะไร อุ้ย ยังไงดูสิ
มันกลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาแชร์ประสบการณ์
หลังจากเจอกับปัญหาเสียงรบกวนข้างห้อง

ระบุว่าข้างห้องเสียงดังแบบนี้ติดต่อกันมาหลายเดือนขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไม่มีเสียงค่ะเขาไม่ฟังไม่ได้นะพี่

เสียงอะไรดีกว่า เล่าไหมว่าเสียงอะไร ไม่ได้

เสียงมันค้างมันเสียงมันเหมือนกับซิดอุ้ยบลือ
ที่ดูมือ

แต่ในนี้เขามีคลิปเสียงให้ฟัง

นอนก็นอนไม่หลับตอนแรกนึกว่าโดนเชื่อด

เกือบไปแล้วเกือบไปแจ้งความเถอะ

มีการทำร้ายร่างกายแล้วเราแบบว่า

บางวันก็ทะเลาะกันเครื่องกัน
แล้วก็บอกว่ามีวิธีจัดการ ยังไงช่วยด้วยมีปะล่ะ

ควรรับผิดชอบไหม
แต่เดี๋ยวนี้คอนโดห้องมาได้ยินเสียงกันหมดเลยนะ

ผมเนี่ย ไปกับป๋องกระพล ได้ยินเหมือนกัน ผมจะทำอะไร

เป็นเสียงแบบ เป็นเสียงผู้ชายพูดอย่า
ผมไม่อยากยืนยันเป็นเสียงป๋องกระพล

ก็ พี่รอไหมน้อง

ว่า พี่หล่อมาก แล้วเธอไปทำอะไรกับ

เนี่ยคือเป็นห่วงสม่ำเสมอหรือว่า

โอ้ แต่ละแหน่ไปฟังเขาเนอะ พี่หล่อไหม

หนุ่มปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ทำชั่ว

หนุ่มพูดสิว่าหนุ่มปฏิบัติที่หนุ่มไปกับ
ไม่รู้ผมนะสุดท้ายต้องนั่งสมาธิเลย
หนุ่ม

ที่คุณไปเที่ยวมาเนี่ย
มันมีมากกว่านั้นนะมีมากกว่านั้นคุณนะ

ยังไม่จบอีกเหรอ ยังจะฟังต่อ
เพื่อนของเธอก็ช่วยกันแชร์นะเพื่อให้ชาวเน็ตเนี่ยหาทางออก
เพราะระบุว่า คือเพื่อนแยมเนี่ยซื้อคอนโดห้องละสามล้านกว่าบาทนะ
ห้องนึงไม่ใช่เป็นล้านสองล้านห้องละสามล้านกว่าบาทนะ
ข้างห้องมีอะไรกันดังมากมันบ่นกับแยมทุกวันว่า
อยากย้ายออกมาแต่ซื้อไปแล้วแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง
บอกนิติคอนโดก็ไม่ทำอะไรเลยขอความเห็นหน่อย
งานนี้ก็เลยมีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมาย
บอกว่านิติไม่ช่วยอะไรหรอกก็ต้องหาซื้อที่กันเสียงมาแปะห้อง
ก็จริงเดี๋ยวนี้คอนโดอะเธอมันได้ยินจริง

เสียงดัง มันเอาง่ายเมื่อก่อนมันใช้มันใช้อิดอิดใช่ไหมล่ะ

ก่อนไม่ใช่อิดกว่าจะก่อก่อก่อจากนี้มัน เป็นปูนแผ่นเป็นปูนแผ่น

มีอิดมอนนะคุณแม่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไง
มันก็เป็นแบบเทคโนโลยีก็บางมันบางมากคุณแม่

ขนาดทำเหรียญเหรียญบาทตกก็ได้ยินเลย
จริงจริงเหรอคอนโดอย่างนี้นอกจากถ้าสมมุติคอนโดแบบห้องละต้องแบบใหญ่มันถึง
ทำเลมันแพงคุณแม่ ถูกไหม เออใช่
แล้วยิ่งอะยิ่งที่เล็กอย่างแถวที่มัน
งมันก็ต้องบีบมามันก็ยิ่งเล็กลง

เป็นปกติค่ะ แต่งคุณแม่กินน้ำ ใช่เหรอ แต่งหน้าแต่งหน้า น้ำดัดจริต
หนุ่มรู้ยังนี่เสาร์นี้เป็นนักแสดงนะนักแสดงนำ เล่นละคร เออเล่นละคร ชีวิตทุกวันนี้ก็เล่นละครอยู่แล้ว ฮะไม่

จะถามว่านักแสดงนะให้คิวด้วยนะ
ห้าโมงเย็นถึงตีห้า โอ้

ทุกวันนี้คุณไปรับงานพิธีกรสองสามแสน

โมงเย็นถึงตีห้าพี่มดดำถ่ายเฉพาะกลางคืน
ได้สามสี่แสนห้าแสนชั่วโมงเดียวยังไม่อยู่เลย
ไม่ผมสงสารคนในกองถ่ายไง

ทำอย่างนั้นไม่ได้นะเชื่อผมนะ
หนุ่มหนุ่มหนุ่มอะไรอีกอะ เมื่อก่อนเป็นจริง
ขำแทบตายนางแบบคุณภาพปะทะช่างภาพ
ไหนอะ นี่ อุ้ตาย อุ้ตายตายตายตาย เป็นคลิปที่เรียกรอยยิ้มให้กับชาวโซเชียลเป็นอย่างมากนะ
ในคลิปนี้ก็จะเห็นนางแบบนะฮะลงทุนไปถ่ายภาพในคลองแบบจัดเต็ม
ซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยมาคอมเมนต์กันรัวนะครับ
แล้วก็ยกนิ้วให้นะฮะสำหรับความทุ่มเทในครั้งนี้ นี่ อืม
จัดเต็มจริง นะโอเค เบรกไหม อะโอเค พักกันก่อนนะฮะ

มีน้องคนหนึ่งนะครับชื่อว่าน้อง คาลักซี่เหรอ คาลักซี่
ซี่นะฮะคือแกบอกมาแบบนี้บอกปกติเนี่ยจะดูข่าวใส่ไข่ย้อนหลังตอน
เช้าวันนี้ลาป่วยมีโอกาสได้ดูสดเลยนะฮะ
ขอกำลังใจจากพี่ๆทั้งสามคนหน่อยค่ะขาหนูพลิก
กระดูกแตกเอ็นขาด เข้าเฝือกอยู่ชอบรายการนี้มากๆ ว้าย
พี่หนุ่มหมายถึงพี่ตตบลบหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมไปกับพี่ป๋องสองคน ไปถ่ายไปถ่ายรายการ นะ อืมไปทำอะไรกัน เมื่อก่อน
ขอเล่าข่าวข่าวนี้อาจจะไม่ใช่ข่าวบันเทิงแต่เป็นข่าวที่คนอยากจะรู้พอสมควร
ที่มีหมอดูไปบอกผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังท้องอยู่ก็คือเอาล่ะหมอดูก็ทำพิธีให้
บอกไปขับลูกออกซะ ไปขับลูกออกซะแล้วก็จะเอามาทำกุมารทอง
เด็กคนนี้อายุเพิ่งยี่สิบสามนะฮะผู้หญิงคนนี้กำลังท้องอยู่
บอกว่าเอาละเอาลูกออกเพื่อที่จะทำการแก้กรรม
แล้วก็เอาเด็กคนนั้นมาทำกุมารทอง
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็อัดคลิปเนี่ยอัดคลิป
คือหมอดูเนี่ยเขาก็บอกเลยกรณีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายศิวานายศิวาเนี่ยเป็นหมอดูที่มีวิชาแก้กรรมฮะ
จากการทำแท้งเขาบอกว่า ชื่อมันยาวกว่านั้นนะศิวาอะไร
ศิวาศิวาเฉยศิวาหมอดูนะครับศิวาหมอดูเนี่ยเขาบอกว่าเลย
ใครที่ทำแท้งมาใครอะไรเขาก็จะแก้กรรมให้จากการทำแท้งเนี่ยนะ
เสร็จแล้วปุ๊บก็ลวงไปข่มขืนกระทำชำราวนะครับ
ก่อนที่จะถ่ายคลิปวิดีโอข่มขืนเรียกเงินเนี่ยอีกสองแสนบาท
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ออกหมายจับดำเนินคดีข้อหาการใช้กำลังข่มขืน
ที่หมอดูเขาเปิดเผยว่าเตรียมจะแจ้งความกับผู้หญิงเหมือนกันเตรียมกำลังจะแจ้งความกับผู้หญิงเหมือนกัน
เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้

ก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะฮะเขาเลิกกับแฟนเก่าเขา
นะครับขอใช้นามสมมุติว่าน้องก้อยกันแล้วกัน

เนี่ยมันมีหมอดูคนนึงนะชื่อว่าเนี่ยไอ้โทนหมอดูโทน
ยังไงซะก็ลองแบบลองไปดูสิ
แต่ตอนแรกเขาไม่ได้ดูนะก็เลยเข้าไปดูในเฟซบุ๊คซะก่อน

ก็มีการไปแนะนำตัวกันในเฟซบุ๊กเนี่ยแหละฮะ
หมอดูโทนเนี่ยก็เลยติดต่อกลับมาบอกโอเค
ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องทุกข์ใจนะให้มาปรึกษากันมาคุยกัน
พอหลังจากนั้นเนี่ยทางก้อยเนี่ยเขาก็ไป
เป็นนามสมมุตินะเขาก็ไปหาหมอดูโทน

อันนี้ตั้งคันอยู่ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาเด็กออก
แล้วก็ให้ยาขับมา ก้อยเนี่ยก็เลยไปกินยาขับ

ดูทนบอกว่าถ้างั้นเอาเด็กคนนี้เอากลับมาให้เขานะ
เดี๋ยวเขาจะทำพิธีให้เอาซากเด็กกลับมา
เดี๋ยวทำพิธีให้เด็กคนนี้จะได้ไม่ต้องไปตามแม่

ก็ทำพิธีเขาก็กินนะแล้วก็เอาซากเด็กเนี่ย

นี่คือในมุมของผู้หญิงเขาเล่ามาแบบนี้นะ
สุดท้ายหลังจากนั้นเนี่ยหมอดูโทนคนนี้
ก็ไปหลอกลวงเขาต่อนะฮะ
บอกว่าให้มาเจอจะทำพิธีตัดกรรมให้

ไปถูกหมอดูโทนเนี่ยข่มขืน นะฮะ อืม
ข่มขืนถึงสาม สามวันเลยนะสามครั้งด้วยกันนะฮะ

หนูขอโทษที่หนูทำอะไรผิดนะอย่าทำอะไรหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็เลยเขาก็เลยข่มขืนผู้หญิงคนนี้
หลังจากนั้นผ่านไปนะฮะครั้งสุดท้ายเนี่ย
คือก้อยเนี่ยก็ถูกล็อกกุญแจมือ
แล้วก็พาไปที่โรงแรมแห่งนี้นี่

ว่าหมอดูโทนขับรถป้ายแดงเข้าไป
หลังจากนั้นก็ไปใช้กำลังทุบตีก้อย

บอกว่าถ้าไม่มาให้มีอะไรด้วย

แต่ถ้าเกิดต้องการให้ลบคลิปเอาเงินมาสองแสน

เอาไว้เนี่ยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้หญิงดูก่อน

เดี๋ยวจะเป็นคนบอกว่าจริงเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความในวันนี้ตอนบ่ายโมง

ก้อยกุขึ้นมาว่าแบบนั้น
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นหมอดูชั้นดี

แล้วต้องการที่จะมาเอาเงินจากเขาไปทำแท้ง

ยืมเงินเขาก็โอนให้โอนให้แต่บอกไปใช้หนี้
แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเงินไปทำแท้งเขาไม่ให้

เขาบอกว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็เลยมา

เออมาหาเขาเขาก็เลยแบบมีสัมพันธ์ด้วย

บอกอ๋อจริงแล้วเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคล

เป็นการสมยอม อ่า ทางเพศ

มีอะไรกันเนี่ยคือเป็นการสมยอมในเรื่องของโอเค ถ้าคุณจะเอาเงินคุณมานอนกับผมแล้วคุณได้เงินไป เอออะโอเค อันนี้คือส่วนหนึ่งจบนะ ครับอ่าเรื่องนี้นะอ่าแล้วทำไมต้องถ่ายคลิปแบล็กเมย์ ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งไว้ทำไมฮะ ไม่ได้คลิปแบล็กเมย์ครับ เอออันนี้คลิปนี่ก็คือถ่ายร่วมกัน
รับรู้ร่วมกันครับรับรู้ร่วมกันคือถ่ายมีเซ็กแล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อที่จะมีอะไรกัน
เป็นเรื่องปกติครับเอออันนี้เป็นเรื่องที่รับรู้ร่วมกันว่าหนูอะถ่ายคลิปเก็บไว้
เพื่อเรามีอะไรกันนะอันนี้เป็นเรื่องปกติมากไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย
แล้วที่เขาบอกว่าเราเนี่ยเราเนี่ยคือว่าสามเรียกไปสองแสนนะเรียกว่าให้ คลิป ไม่ไม่
คลิปแล้วก็คือแล้วเดี๋ยวจะลบคลิปเรียกเงินเข้ามา ถามเขาว่าถ้าเรียกจริง
ผมต้องได้เงินนี่มีเงินแต่เราเหลือแปดหมื่นไม่มีไม่มีการเรียกเงิน
ไม่มีการได้ ไม่จริง เหลือแปดหมื่นแล้วถ้าให้เงินแล้วเดี๋ยวก็คือว่าจะเออ ไม่เลยผิดเลย
ผิดเลยอันนี้ผิดอันนี้ชัวร์ผิดเอามายืนยันกันได้เลยไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
อันนี้ผมขอผมขอยืนยันอันนี้มันเป็นการทะเลาะกันแล้วก็คุยกันว่า
มึงก็เอาเงินกูมาดิกูเอาเงินมึงมามึงเอาเงินกูไปเป็นการทะเลาะกัน
มันเอามาอ้างเฉยมันเอามาอ้างเฉยผมยืนยัน
นี่แหละครับก็คือจริงแล้วเนี่ยเขาอ้างว่าไอ้เงินสองแสนบาทเนี่ย
เขาไม่ได้แบล็คเมลเพียงแต่ว่าฝ่ายหญิงเองเนี่ยนะฮะ
คือไปเหมือนกับมีไปสมยอมเขาเองและเขาก็พยายามบอกว่าไอ้เงินสองแสนเนี่ย
คุณเนี่ยต้องเก็บไว้ให้ลูกคุณคนโตนะเพราะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีลูกมาเนี่ย
คนโตอยู่แล้วคนหนึ่งคนที่สองแท้งแล้วคนที่สามกำลังตั้งคันอยู่
เขาบอกเขาไม่เคยคิดที่จะไปทำให้ผู้หญิงเนี่ยแท้งถึงแต่อย่างใดเขาว่าอย่างนั้น
แต่จริงแล้วประวัติของโทนเท่าที่ทราบมาเป็นข่าวนะเขาต้องใช้เขาเป็นข่าวมานะ
หลังข่าวแจ้งมาว่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน
แล้วเคยเอาระเบิดไปวางบ้านเขาด้วย
ว้าย จริงเหรอ?
นะฮะ ก็สนุกแต่เป็นคนที่คุณพูดถึงกันเยอะเหมือนกันฮะเรื่องหมอดูให้ทำแท้งวันนี้ อะ
ให้ซูมมาที่โต๊ะเราเนี่ยหมดไปกี่ห่อแล้วเนี่ย หมดแล้วค่ะคือมาในช่วงเวลานี้บอกเลยว่าสุดจริง

โปรดติดตามตอนต่อไป